ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเกิดจากเรื่องชู้สาวเช่นกันค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งพยายามตื้อสาว
แต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่าสาวคนนี้มีแฟนแล้วค่ะ
จากนั้นได้ใช้ของแข็งฟาดศีรษะของแฟนนุ่มนะคะ
เสียชีวิตที่หน้าห้องพักเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจภูทรห้วยใหญ่จังหวัดชนบุรี
กำลังตรวจสอบร่องรอยการถูกทำร้ายที่ศีรษะของนายพิพัฒน์ดวงสว่าง
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่เสียชีวิตจากการถูกทำร้าย
สภาพศพมีบาดแผลชะกันบริเวณหลังหู
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดบนพื้นที่หน้าห้องพักของตัวเอง
โดยมีนางสาวกาญจนาจุนกิ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แฟนสาวนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพค่ะ
จากการสอบสวนนางสาวกาญจนาทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
กลับมาจากทำธุระกับแฟนนุ่ม
พอมาถึงห้องกำลังจะไขกุญแจค่ะ
มีชายวัยรุ่นซึ่งเป็นแฟนเก่าชื่อว่าต้น
ไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริง
ย่องมาด้านหลังแล้วใช้ของแข็งไม่ทราบว่าเป็นอะไรเช่นกัน
ทุบตีเข้าที่ศีรษะจนล้มลงและเสียชีวิตดังกล่าวค่ะ
ส่วนคนร้ายรีบวิ่งขึ้นไป
ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีวัยรุ่นชายอีกหนึ่งคน
นางสาวกัญจนาเล่าต่อด้วยนะคะว่าได้คบหากับผู้ตายมาเจ็ดปีแล้ว
ส่วนผู้ก่อเหตุเคยคบหากัน
แต่ว่าหลังพยายามตีตัวออกห่างเนื่องจากคบกับผู้ตายอยู่แล้ว

เบื้องต้นนะคะพันธุ์ตำรวจเอกอนันต์ผู้ระหง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรห้วยใหญ่
สั่งการให้ตำรวจสายตรวจและชุดสืบสวนออกไล่ล่า
ติดตามที่ห้องพักและบริเวณใกล้เคียง
ว่าคนร้ายยังคงหลบหนีไปได้ไม่ไกลค่ะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตนะคะได้มอบให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ส่งชนสูตรที่โรงพยาบาล ตำรวจนะคะสถาบันนิติเวชเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎ